ทุกผู้ชมครับดูความทุกข์ของหญิงสาวคนหนึ่งหน่อยเธออยู่ที่จังหวัดชุมพรนะฮะอัดคลิปสภาพบ้านที่เหลือแต่บ้านจริง
ทรัพย์สินนี่บอกถูกอดีตสามีที่ยาขาดกันไปแล้วเนี่ยขนไปจนเกลี้ยงเลยนะฮะไปดูคลิปที่เธอได้อัดเอาไว้แล้วก็ถ่ายเอาไว้นะครับ
เห็นไหม ดีแล้วได้บ้านกลับคืนมาโอ้ นี่ค่ะ สภาพบ้านสภาพบ้านซื้อไม่ให้เขาเอาไปเอาไปย่าได้ได้เอาไป เพราะเขาไม่เคยมีชีวิตให้เขาไปอุทิศ
ถ้าไม่เป็นไร ถ้าเห็นผ่านไลน์นี่ก็ บอกเฟิร์นนะอุทิศให้
เอาไปตาได้บุญใหญ่ไม่พื้อเดี๋ยวอีกไม่กี่วันฉันอาจจะทูเบอร์ก็ได้ อ่า
นี่ฮะเธอบอกเหลือแต่บ้านจริง บ้านเพียว
ทรัพย์สินอย่างอื่นไม่เหลือแล้วนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะคลิปนี้คนถ่ายคลิปเจ้าของคลิปคือคุณธนพรนะฮะ
สภาพบ้านที่โล่งนะ เหลือแต่ตัวบ้านจริงนะฮะ
แล้วของในบ้านเนี่ยเริ่มทยอยหาย นี่โพสต์นี้นะฮะ ยังพอมีตู้อะไรเหลืออยู่บ้าง
อีกวันหนึ่งไม่เหลือเลย วันวันนี้เธอบอก บ้านของเธอถูกจะถูก
เอาสมบัติ วางแผนตัดสายเบรกรถด้วยอดีตสามีกับแฟนใหม่มาอยู่

แล้วก็ทยอยขนของออกไปแถมยังทิ้งหนี้สินให้หลายล้านหนี้สิน
ก็คือบ้านที่ต้องผ่อนต่อ นี่นะฮะ อ่าแล้วอีกวันหนึ่งก็เกลี้ยงเลยนะครับ ค่ะ นี่รูป
บ้านเก่าอันนี้รูปบ้านเก่านะเธอบอก อ่าซ้ายมือนี่ ก็ก็บ้านหลังเดิม
ของเราก็เลยไปคุยกับคุณใบเฟิร์นนะฮะ
เธออยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับนี่คุณใบเฟิร์น วันนี้ยังมีโซฟา มีเก้าอี้ให้นั่งนะ
คุณใบเฟิร์นเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะ บอกว่านี่น้องน้องเนมันเป็นอย่างนี้นะอดีตสามีของพี่เนี่ย
อายุสี่สิบสองชื่อดำนะ ขนของออกไปจากบ้านพี่หมดเลยนะแล้วเธอก็พาเดินดูรอบบ้านนี่เห็นไหม
เมื่อก่อนเนี่ยมันมี รูน็อตเนี่ยยึดของอยู่นะแอร์ โทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์หลอดไฟสายไฟ
เอาไปแม้กระทั่งฝักบัว เท่านั้นยังไม่พอ ตุ๊กตาที่วางที่ศาลพระภูมิเนี่ยยังเอาไปด้วย
ไม่เหลือเลยนะตอนนี้เธอบอกให้พ่อกับแม่เนี่ยมาอยู่เฝ้าบ้านให้ไปพลางก่อนนะ
สภาพบ้านเก่าใหม่ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ไม่ใช่ตัวตัวบ้านก็ตัว
เดิมนั่นแหละตัวบ้านเดิมนั่นแหละสภาพก็คือ ทรัพย์สินที่มีนะฮะที่ศูนย์หายไป เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คุณใบเฟิร์นบอกว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
สารพระภูมินะ อ่าตุ๊กตาที่ศาลพระภูมิก็
เอาไปหมดเลยนะฮะ สาเหตุก็คือเธออย่าขาดกับอดีตสามีที่ชื่อ
ดำนะตั้งแต่สามสิงหาคมปีที่แล้วปีหกสี่ก่อนหน้านี้แต่งงาน
อยู่กินกันมาเจ็ดปีนะตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับบ้านหลังเนี้ยหลังเกิดเหตุที่ซื้อเอาไว้เนี่ย
เป็นชื่อของเธออยู่แล้วนะครับซื้อกันตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะฮะ แต่พอตอนหย่านะครับ
ก็มีทนายความเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์นะครับในดำเขาบอกว่านี่เป็นสินสมรส
ทนายจะให้ทำหนังสือสัญญานะครับให้บ้านหลังนี้เป็นสินสมรสนะแต่คล้ายๆกับ
จะให้เป็นในฝั่งของในดำอดีตสามีเธอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็
ให้ระบุเงื่อนไขเอาไว้ ถ้าเกิดในดำเนี่ยจะเอาบ้านหลังนี้ไปเนี่ย
เพราะมันชื่อเธอไงเกิดไม่ยอมผ่อนขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะ
นี่นะฮะ และจะต้องให้เงินเธออีกห้าแสนบาทเป็นค่าเลี้ยงดู
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็เคยยืมทองของเธอไปด้วย
ท้ายสัญญาระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าเกิดดำไม่ทำตามสัญญาอย่างที่ระบุเอาไว้แบบนี้นะ
สุดท้ายบ้านต้องตกเป็นของเธอ แล้วนายดำก็ทำตามสัญญาไม่ได้จริงๆนะครับ
อันนี้คุณใบเฟิร์นเขาอ้างนะหลังจากที่หย่าแล้วก็ยังไม่ยอมออกจากบ้านด้วย
ทำตามสัญญาไม่ได้ด้วยแถมยังพาแฟนใหม่มาอยู่ในบ้านด้วย
จนตัวเธอเนี่ยต้องไปอยู่บ้านเพื่อน เวลาที่เธอไม่อยู่นะ
ไม่ได้อยู่หลายวันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็จะเก็บข้าวของเครื่องใช้
ใส่รังกระดาษ เอาไปทิ้ง ที่เป็นของเธอนะนี่เห็นไหมฮะ
ส่วนที่เป็นของเธอนะ ขนไปทิ้ง แถวป้อมตำรวจในชุมชนบ้าง
คอยตามข่มขู่รบกวนเธอบ้างจนกระทั่งสามวันก่อน
ว่าให้ออกจากบ้านไปได้แล้ว ตอนแรก บอกจะไม่ออก
สุดท้ายบอกขอเวลาสามวันในการเก็บของออกจากบ้าน

เธอเธอมีสิทธิ์ให้เขาออก บอกขอเวลาสามวันเดี๋ยวเก็บของออกจากบ้าน
วันต่อมาก่อนที่ในดำกับแฟนใหม่จะออกจากบ้าน
เธอไปดูที่บ้านพาตำรวจไปด้วยเพื่อจะไปตรวจสอบ
แล้วก็ยืนยันความเป็นเจ้าของบ้านนี่เห็นไหมฮะตำรวจมาด้วย
ทีแรกก็ยังพอเห็นอะไรบ้าง ทรัพย์สินยังพอมีอยู่ในตัวบ้านบ้าง ค่ะ
จนสุดท้ายกลับไปอีกรอบหนึ่งวันที่เขาบอกเขาขอเวลาสามวัน
แล้ววันสุดท้ายเธอบอกครบสามวันแล้วเธอไปดูอะเออเขาไปจริงนะ
แล้วไปแบบหมดเกลี้ยงเลยเธอบอกไปแบบหมดเกลี้ยงเลย

อันนี้ที่คุณใบเฟิร์นเขาให้ข้อมูลกับเรานะ

เนติชาวได้คุยกับทั้งสองฝั่งนะครับ
ทีนี้คุณใบเฟิร์นเธอบอกว่า

หลังจากที่อดีตสามีกับแฟนใหม่ออกไปแล้วเนี่ย
ไปเจอผ้าอนามัยใช้แล้วด้วยนะ
วางอยู่เต็มบ้านเลย

ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำของใส่ไว้หรือเปล่า

ก็เลยมีคนแนะนำนะบอกให้เอาก้านมะยมมาปะพรมน้ำมนต์รอบบ้าน

เธอก็เลยทำเลยเพื่อความสบายใจ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าเธอจะฟ้องนะ
ถือว่าเธอเป็นฝ่ายถูกกระทำเธอบอกเธอจะฟ้อง
พยายามตลอดพยายามตลอด
แต่เขาก็ยังดึกดึงกูจะอยู่

ว่าเขาบอกตำรวจว่าเขาจะเก็บแต่ของเขา
สรุปพออีกวันเรามาเปิดบ้าน

ถามว่าช็อกไหมช็อกช็อกมาก
แต่พ่อแม่พี่น้องเรามาด้วย

เพราะถ้าเราเสียใจทุกคนจะคิดมากทันที

แล้วทำให้เราแบบเสียเครดิตมานานแล้ว
อืม ก็คือก็คือจะฟ้องให้ถึงที่สุดไหมคะ ใช่ค่ะ

สิ่งที่ขนออกไปมันมันไม่ใช่ของเขาแค่อย่างเดียวไง
มันมีของเธอแล้วขนไปเกลี้ยงบ้านเลยนะฮะ

ทุกผู้ชมครับคุณเนติชาวได้คุยกับ คุณดำแล้วนะฮะ

นี่ลองฟังพี่เขาหน่อยนี่ฮะ
คือคุณดำเนี่ยเขาชี้แจงอย่างนี้
บอกกับคุณเนติชาวบอกว่าบ้านหลังนี้ใช่
เป็นชื่อของใบเฟิร์นอดีตภรรยาจริง
เพราะว่าตอนที่ซื้อบ้านด้วยกันเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยไม่มีเครดิตก็ต้องใช้ชื่อภรรยา
แต่เขาก็ทำมาค้าขายนะ
เขาขายทุเรียนกับอดีตภรรยา
แล้วก็ ส่งบ้านผ่อนบ้านมาด้วยกันตลอดนั่นแหละ
ที่คบหาอยู่กินกันมาเนี่ยเจ็ดปีเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยส่งอยู่คนเดียวผ่อนอยู่คนเดียว
ทีนี้มันเริ่มมีปัญหาชีวิตคู่หลังจากคบหากันเข้าสู่ปีที่สอง

เขาอ้างว่าเขาจับได้ว่า
ฝั่งคุณใบเฟิร์นเนี่ย
แอบไปคบหาชายอื่น
ปีต่อมาก็พบว่าไปคบกับอีกคนนึง
จนตัวคุณดำเนี่ยเขาบอกผมนี่ก็ต้องถึงขั้นโอ้โหไปชกต่อยกับฝ่ายชายคนนั้นเลยอะ
แต่ด้วยความรักก็ให้อภัยใบเฟิร์นมาตลอด
แล้วฝ่ายหญิงก็สาบานไว้ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ค่ะ
คือแต่งงานกันเมื่อปี๕๘
แต่มาจดทะเบียนเนี่ยเมื่อปีหกสามนะครับ
หมดเงินค่าแต่งตอนนั้นไปร่วมสี่ห้า

จุดแตกหักคุณดำเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าก็คือเรื่องของ บุคคลที่สามอีกนะเขาก็ขอหย่า
เพราะอดีตภรรยาเนี่ยเอาทองคำที่เขาให้ไปเนี่ยเอาไปเป็นค่ารักษาให้กับผู้ชายที่ประสบอุบัติเหตุ
ผู้ชายที่เป็นมือที่สาม ส่วนบ้าน ถูกธนาคารยึดขายท่อตลาดก่อนจะหย่าอยู่แล้ว
กรมบังคับคดีเนี่ยเอาบ้านไปเปิดประมูลหกครั้งด้วยกัน
ซึ่งตัวคุณดำเนี่ยไปประมูลซื้อกลับมาในครั้งที่สาม
แล้วมัดจำเอาไว้แสนห้าแต่สุดท้ายประมูลไม่ผ่าน
ก็เลยไปบอกใบเฟิร์นบอกยังไงลองไปประนีประนอมกับแบงค์เขาไหม
ทำให้กรรมสิทธิ์เนี่ยมันย้อนกลับมาเป็นของใบเฟิร์นอีกครั้งหนึ่ง
เข้าสู่กระบวนการปรณีประนอมไม่ต้องถูกขายท่อตลาด
คุณดำบอกสุดท้ายผมก็ยอมออกจากบ้านนะหลังจากหย่ากัน
แล้วก็บอกตำรวจว่าจะขนของไปทุกชิ้นนะ
เพราะเป็นของที่ช่วยกันซื้อซื้อร่วมกันกับฝ่ายหญิง
ตอนขนของก็โมโหขนไปด้วยความโมโห
เพราะตัวผมก็ขยันทำงานทำมาหากินมาตลอดนะ
ยืนยันว่าจะไม่คืนของให้ด้วยผ้าม่านนี่ผ้าม่านนี่ผมก็ให้เพื่อนมาติด
เงินที่ใช้ติดไว้เนี่ยสามหมื่น อ่าใบเฟิร์นจะมาหาว่าแบบ ค่ะ
ผมเอาของใบเฟิร์นไปได้ยังไงก็ตอนอยู่ด้วยกัน
ก็ทำมาหากินด้วยกันผ้าม่านก็เงินผมให้เพื่อนมาติดสามหมื่น
ที่อ้างว่าขนไปแม้กระทั่งตุ๊กตาสารพระภูมิเนี่ย
อันนี้ไม่จริง ไม่ได้เอาไปคุณดำบอกไม่ได้เอาไป
แล้วก็ปฏิเสธที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าเคยไปตัดสายเบรกรถเขา
เป็นรถที่ยกให้ภรรยาหลังหย่าจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
เพื่อหวังเงินประกันชีวิตยืนยันว่าไม่จริงเหมือนกัน
เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถที่เอาไว้ขนของเบรกมันเป็นเบรกลักษณะพิเศษ
อีกฝั่งนึงเนี่ยเบรกไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่า
ก็เลยคิดไปเองว่าเบรกรถมีปัญหา
ท่านหนึ่งไม่ใช่เป็นของเราแต่แต่เราก็จ่ายเงินจ่ายไรเราช่วยทำหากินไงรถรถมันเป็นเผาลอย เบรกมือมันไม่มีครับ ครับรถตั้งแต่ลังส้วนไปถึงชุมพรถึงชุมพรแล้วเขาเขาบอกว่าทุกตักถ้าเบรกเป็นไปได้ไหม
มันต้องชนตั้งแต่ในอำเภอหลังสวนแล้วถ้ารถไม่มีเบรกอะ

นั่นก็กล้องมีชู้สามคนถ้าเป็นคนอื่นนะ
ไม่มีชีวิตอยู่เลยถ้าไม่ใช่เพราะมัน

ก็สัญญาก็ก็ถือว่าอยู่ปีแหลปีซองก็เล่นนอนคุยได้กันเราสองคนพ่อเมียนะ
ครับนั่นนะเพราะถ้าว่าถ้าใครเกเรมีคนไม่ก้อนมีชู้
มีผู้ยิ่งผู้ชายคนไม่ก่อนก็จะออกไปแต่ตัวเอาแต่ผ้าไป
ครับนี่คือสัญญาใจ ผมจำมา อ่า
นี่ฝั่งคุณดำเขาชี้แจงกลับมาว่าอย่างนี้นะ
เรื่องก็เลยไม่ตรงกันซะทีเดียว

เรื่องทรัพย์สมบัติที่ขนออกจากบ้านเข้าไปคุณดำบอกไม่เป็นไร
ผมก็กำลังปรึกษาทนายความของผมอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาความจริงเข้าสู้
ถ้าฝั่งนั้นฟ้อง ผมก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน อ้าว ค่ะ
เราก็ฟังมาให้ทั้งสองฝั่งแล้วฮะ ยังไงลองหาทางพูดคุยกันก่อนก็แล้วกันนะ อืมนะคะ
ค่ะก็คนเคยรักกันนะเนอะ ใช่ โอ้ขึ้นลงขึ้นศาลไม่สนุกฮะ